คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีเอาอีกแล้วว่า
คือไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนแล้วมันมีงานคอนเสิร์ต
อยู่ในพื้นที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์ก็ไปกับกลุ่มเพื่อน
ขากลับอะจะกลับไม่ถึงบ้านดี
โดนกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นน่ะ
รุมทำร้ายเอาไม้ตีตีแล้วคุณเชื่อไหมทำร้ายน้องเขาถึงขนาดไหน
แงะเอาไอ้ยางในของรถมารัดคอเขา

แล้วน้องยังเป็นเยาวชนอยู่เลยอายุเพียงแค่สิบสี่ปีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปค่ะ

ไปที่ตำบลโนนทองอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ที่จังหวัดชายภูมิ
ครอบครัวเนี่ยตั้งพิธีศพแล้วนะคะ
เยาวชนชายอายุสิบสี่ปีนำร่างมาสวดบำเพ็ญกุศลศพเป็นคืนแรกเมื่อวานนี้
โดยเพื่อนของน้องวัยสิบสี่เนี่ยเล่าแบบนี้
วันเกิดเหตุเนี่ยผมกับเพื่อนหกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปกันสามคัน
แล้วไปดูคอนเสิร์ตที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์นั่นแหละ
คอนเสิร์ตจบก็ไม่มีอะไรพวกผมก็ขี่รถจะกลับบ้าน
กลายเป็นพอมาถึงถนนในหมู่บ้าน
ไปเจอวัยรุ่นเจ้าถิ่นขี่รถสวนมามากันเป็นสิบคันอะ
แล้วไล่ตามมาทำร้ายเอาไม้มาทุบเอามีดมาฟัน
ถีบรถของเพื่อนผมที่ตายจนล้มเลย
ตอนนั้นทุกคนต่างลุกขึ้นได้ก็วิ่งหนีเข้าป่าเอาตัวรอด
แต่ตัวน้องที่เสียชีวิตเพื่อนผมหนีไม่ทัน
ก็เลยถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเจ้าถิ่น
เอาไม้รุมทุบตีหัวแล้วก็ลำตัว
ไม่พอเอามีดไปฟันที่ล้อมอเตอร์ไซค์
แล้วเอายางในของรถออกมารัดคอเพื่อนผมแล้วหนีไป
กู้ภัยตอนมาถึงณวินาทีนั้นช่วยกันปั๊มหัวใจ
สุดท้ายยื้อไม่ได้น้องเสียชีวิตนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์ชื่อคุณนาธีพงศ์นะเล่าแบบนี้
ตอนนั้นนั่งอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วเห็นมีผู้ใหญ่บ้านมาแล้วก็เลยเห็นว่าเอ๊ะ
มันก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
แต่เห็นแล้วแหละว่าร่องรอยของมอเตอร์ไซค์มันเสียหาย
เพราะถูกกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นฟัน
แต่เห็นว่าน้องกลุ่มที่ถูกทำร้ายเขาวิ่งหนีเข้าป่าไป
ตอนนั้นผมก็ได้แต่เรียกบอกให้เด็กออกมาได้แล้ว
แต่ยังไม่แน่ใจว่าจังหวะไหนที่น้องเยาวชนสิบสี่คนตาย

แต่ว่าสองคนตอนผมไปเบิ้งอะเขาเลี้ยงเขาไปในป่าครับ ผมไปทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งหยัง อืม
เขาจะพากันออกมา อ๋อตอนนั้นเขายังหายใจหายยังอยู่ปะ บ่ตอนนั้นเขายังไม่ถึกตีครับ สงสัยว่าที่ไปถึงแล้ว
ตีอยู่พุ่นอีกครับ อ๋อก็ก็คือไปเส้นทางเดียวกัน แมนครับ ตอนแรกผมมา
เอารถจอดบอกเขาเอารถจอดไว้นี่ แล้วผมจะเอากระบะขึ้นไปส่ง แล้วเขาก็ ครับ อืม
พอหมู่มาฮอดแล้วเขาก็เลยขี่ไปนำกันครับอ่าที่ไปดักถือผีอยู่พุ่นอีก อืมจุด
ที่ทางด้านของคุณนทีพงศ์เห็นในเหตุการณ์ช่วงแรกอะเขาบอกว่าน้องคนที่เสีย
ชีวิตอะยังไม่เห็นว่าถูกทำร้ายนะแต่เป็นไปได้ว่าอาจจะ
ไปถูกทำร้ายอีกจุดหนึ่งหรือไม่เดี๋ยวตำรวจเนี่ยนะคะจะไปดูค่ะไปตรวจสอบกล้องวงจร
ปิดทีมข่าวของเราเองเนี่ยก็มีการตรวจสอบด้วยนะคะกล้อง
เพราะจะเห็นว่ามีการบันทึกภาพว่าวัน
เกิดเหตุคุณผู้ชมลองดูตัวน้องเยาวชนชายวัยสิบสี่
ปีขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วกับเพื่อนนั่น
เองนะคะคือหลังจากผ่านกล้องวงจรปิดได้
ไม่นานมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งขี่มอเตอร์
ตามไปคาดว่าน่าจะขี่ตาม
ไปทำร้ายนั่นเองและที่สำคัญ
เขาบอกว่าตัวกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย